ย้อนกลับไปในคดีของคุณแตงโมกันหน่อยนะฮะ
อย่างที่บอกไปเมื่อวานคุณแม่พนิดาเข้าพบตำรวจ

แล้วก็พิสูจน์หลักฐานต่างที่นำเอาหลักฐานมาให้คุณแม่

ทนายสองคนก็คือทนายเดชากับทนายกฤษณะ
นี่ตอนคุณแม่ไปนะเข้าไปตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสามเนี่ย
นักข่าวเนี่ยห้อมล้อมเลยไม่ว่าจะเป็นคุณแม่เองทนายกฤษณะเองทนายเดชา

ทีนี้ก็เข้าไปในห้องเพื่อไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สักประมาณสิบกว่านายในการที่ตำรวจจะชี้แจงแถลงไข
ในคดีต่างให้คุณแม่ได้รับทราบนะครับ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะคุณแม่ออกมาจากห้องที่เข้าฟังตำรวจ
ออกมาพร้อมทนายเดชาออกมาพร้อมทนายกฤษณะ
ทำยังไงต่อฮะตั้งโต๊ะสิครับ

ตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนั่นแหละฮะ
โดยคุณแม่กับทนายทั้งสองรับฟังเจ้าหน้าที่ สาม ชั่วโมงกว่า
ตั้งแต่บ่ายสามยันถึงหกโมงครึ่ง ค่ะ
โมงครึ่งออกมาจากห้องดูท่าคุณแม่นะฮะ
ค่อนข้างจะเพลีย ค่อนข้างจะเพลียครับ
คนที่พูดแถลงมากที่สุดก็คือทนายเดชา
ทนายเดชาเปิดเผยแบบนี้ครับไล่เป็นเปราะไปมะ

แล้วก็เรื่องของการจับพยานเข้าเครื่องจับเท็จ
แล้วก็สามก็คือเรื่องที่คุณแม่ยังติดใจ

ยังให้อภัยแล้วแหละแต่ว่ายังติดใจคนคนหนึ่งอยู่

เออนะครับเอาเรื่องแรกก่อนฮะสำหรับเรื่องของการชนะสูตรนะครับ
ทนายเดชาเปิดเผยว่าแพทย์นิติเวศได้ชี้แจงอย่างละเอียด

ซึ่งจากการได้ดูภาพถ่ายศพของคุณแตงโมแล้ว
พบว่าฟันยังอยู่ครบไม่หักสักซี่ นี่ ค่ะ
คุณแม่ก็ยืนยันเองเหมือนกันคุณแม่บอกว่าน้องโมยังยิ้มสวยอยู่เลย ฟันยังสวยอยู่เลยนะครับส่วนเรื่องของรอยช้ำเรื่องของที่มีการคาดการณ์ว่า ใช่
ศีรษะเนี่ยจะมีแผลอะไรหรือเปล่าหรือว่าศีรษะเนี่ยโดน
ขวดวายอะไรกระแทกหรือเปล่าตามร่างกายตอนที่มีการเผยแพร่
ภาพของศพที่หลุดออกไปเนี่ยปรากฏคนถามเยอะเลยว่าเอ๊ะ ผิว
เนี่ยมีรอยช้ำเต็มไปหมดเลยทั้งบริเวณหน้าอกด้วยบริเวณหลัง
ด้วยนะฮะทนายเดชาบอกว่าหลังจากที่ทางนิติเวศเนี่ยเขาได้
มีการเปิดลอกผิวหนังออกเพื่อตรวจว่ามีร่องรอยฟกช้ำภายใน
จริงหรือไม่ แสดงว่าไม่มีนะครับ ไม่มีตรวจพบแล้วไม่มี ลอก ค่ะ อ๋อ เออ
ผิวชั้นนอกออกเนี่ยตรวจลึกเข้าไปถึงข้างใน ไม่มีรอยช้ำเอ๊ะ
ที่เห็นเนี่ยคือมันลึกถึงแค่เส้นเอ็น ค่ะ

แต่ยืนยันว่าบาดแผลเกิดจากของมีคม
ที่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นของมีคมประเภทใด
และแผลเกิดขึ้นก่อนเสียชีวิต

ก็คือแผลมันไม่ได้เป็นแผลสำคัญ

จนถึงเหตุให้เสียชีวิตทันทีนะครับ
แต่ก็บอกไม่ได้ว่าแผลเกิดขึ้นก่อนตกน้ำ

เอาง่ายก็คือเกิดขึ้นบนเรือ
หรือหลังจากตกจากเรือแล้วนะครับ

ก็ยังคงเป็นผลมาจากนิติเวศ

เสียชีวิตจากการจมน้ำและขาดอากาศหายใจนะครับ
ตามที่พวกเราเคยได้รับทราบกันไปแล้วนะฮะ
ส่วนเรื่องของการเน่าเปื่อยของร่างเนี่ย
ก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพศพตามปกตินะครับ
ส่วนลักษณะที่พบว่าตาถลนลิ้นจุกปาก
ก็เป็นเรื่องปกติด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยท่าทีที่คุณแม่
ก็ทนายแถลงเนี่ยดูเหมือนกับเข้าใจมากขึ้น แล้วจากที่เคยติดค้างเนี่ยก็ก็เข้าใจในสิ่งที่คุณหมออธิบาย แล้วถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดคุณแม่เข้าใจอืม
มากขึ้นไม่ได้ติดใจเกี่ยวกับพวกรอยฟกช้ำต่างแล้วยังจะผ่ารอบสองอยู่ไหม
ใช่ครับคือทนายเดชาก็เป็นคนชี้แจงเหรอฮะ
บอกว่าการผ่าชนะสูตรรอบสองเนี่ย
เป็นการผ่าเพื่อให้ผลมันชัดเจนโปร่งใสยิ่งขึ้น

ใช่ฮะแล้วก็ให้สังคมหายคาใจ
ดังนั้นคุณแม่จึงตัดสินใจที่จะส่งร่างน้องแตงโมเนี่ย
ไปชนะสูตรรอบสองเช่นเดิมนะครับ
ส่วนการผ่าชนะสูตรรอบสองจะเป็นวันไหน

โดยเฉพาะในวันพุธที่ สิบหก มีนาคมนี้นะครับ

จะเดินทางไปสถาบันนิติเวชวิทยาอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันนะครับ
แต่ว่าการชนะสูตรรอบสองถามว่า
จำเป็นต้องกำหนดเวลาไหมหนึ่งเดือน
ตามที่ก่อนหน้านั้นทนายเดชาบอกไหม

คดีคุณแตงโมเพื่อหายเคลือบแคลงสงสัย

ที่มีการแถลงไว้เมื่อคืนนี้

และไม่ใช่อนาคตอันใกล้นะที่ตำรวจจะปิดคดี

ดังนั้นตำรวจจึงยังไม่สรุปคดีเร็วนี้
เพราะต้องรอผลการตรวจพยานหลักฐาน

คุณผู้ชมฮะคือทนายเดชาบอกว่า
รอผลจากพิสูจน์หลักฐานอีกสิบเก้ารายการ

โมรี่กล้องวงจรปิดอะไรต่าง

แล้วก็มีการสอบพยานไปแล้ว เก้าสิบห้า ปาก
รวมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ตำรวจเนี่ยพอชี้แจงให้ฟังเนี่ย

ว่าการทำหน้าที่ของตำรวจก็ทำเต็มที่เหมือนกัน

สำหรับการแจ้งข้อหาว่าจะมีคน
โดนแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหรือไม่

พนักงานสอบสวนในการที่จะสอบสวนอยู่

ก็อาจจะมีการแจ้งข้อหาต่อได้นะครับ

เรื่องของการเข้าเครื่องจับเท็จ

ทนายตำรวจเขาบอกไหมว่าเขาจะเอา
ห้าพยานเข้าเครื่องจับเท็จเมื่อไหร่

เขาคำนวณเวลาเขารอเวลาได้

เข้าแน่แต่เข้าตอนไหนเนี่ย

คุณแม่ฟังทนายเดชา

คนนี้คือใครคนนี้คือ
คุณหมอที่เป็นคนชันสูตร

ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนิติเวช
แล้วก็เป็นโคศกสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ได้ร่วมชนะสูตรศพในที่เกิดเหตุ

คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมยี่สิบหก

เป็นวันที่เจอร่างของคุณตังโม
ดิฉันจำได้บ่ายโมงสิบนาที

คุณหมอน่ะให้สัมภาษณ์บอกว่า
สภาพศพของคุณตังโมเบื้องต้น
ตอนที่นำขึ้นมาที่ริมท่าน้ำ
พิบูลสงครามหนึ่งเนี่ยนะคะคว่ำหน้า

นับระยะเวลาที่ตกน้ำ

คุณหมอบอกเลยนะสองวันที่อยู่ในน้ำ

ว่านี่คือคุณตังโมจำไม่ได้เลยค่ะ

ไม่เหลือสภาพเดิมเลยนะคะแล้วก็คุณหมอบอกด้วยว่าการตรวจเบื้องต้นน่ะ
ไม่พบว่ามีฟันหักคือฟันซี่หน้าเนี่ยยังอยู่ครบนะคะ
แล้วก็คุณหมอบอกด้วยว่าหลังจากพบร่างคือผ่านมาเกือบสองวัน
พอใบหน้าไม่เหลือสภาพเดิมช่องปากบวมแล้วก็เปลี่ยนสภาพ
ตอนนั้นที่หมอเห็นหมอเห็นฟันชุดหน้าฟันยังไม่หัก
แต่ว่าฟันด้านในเนี่ยไม่เห็นนะคะ
ส่วนเรื่องของบาดแผลที่บอกว่าเกิดก่อนการเสียชีวิต
คุณหมอบอกแบบนี้ บอกว่ามีการตรวจ
ตรวจเจอเซลล์เม็ดเลือดมันแทรกอยู่ในเนื้อเยื่อ
ที่มีการตัดเนื้อเยื่อไปตรวจ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเสียชีวิตก่อนหรือว่าเสียชีวิตไม่นาน
มันอาจจะมีเลือดแทรกอยู่บ้าง
เพราะว่าอย่างที่ดิฉันเคยรายงานคุณผู้ชมทราบไปว่า
ถ้าเกิดกรณีมีบาดแผลก่อนเสียชีวิตหัวใจมันสูบฉีดอยู่
เลือดมันก็ยังไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายนะคะ
แต่ทีนี้คุณหมอบอกว่าประเด็นที่ต้องไปวินิจฉัยต่อ
คือต้องไปดูว่าแผลที่เจอมันเกิดช่วงเวลาไหน
ต้องไปไล่เลยค่ะว่าเอ๊ะเกิดขึ้นบนเรือไหม
มีเรื่องราวอะไรบนเรือไหมถึงทำให้เกิดแผล
หรือเกิดแผลหลังจากที่ตกจากเรือไปแล้ว
ซึ่งทั้งหมดคุณหมอบอกว่าเป็นการตรวจเบื้องต้น
หลังจากนั้นก็ต้องมีการตรวจเพิ่มเติม
โดยแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ